ที่อีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่จังหวัดเลยนี่

จุดหมายปลายทางผมเรียนมาผมรู้
มีความต้องการมีจุดประสงค์

เรียนมากี่คำคะ จะได้ไปไหมเนี่ย
ที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูดอกพญาเสือโครง

ที่นี่เลยครับ เลยเหรอ
จะให้ดูอะไรรู้ไหม แล้วจะไปไหนไหมอะมัน
ไม่ได้ขับเลยแต่อยู่ที่จังหวัดเลย
แล้วที่จะให้ดูนี่นี่คือบยกเฮ้ย
บยกย่อมาจากบรรยากาศที่หุบเขา
ที่นะครับตำบลกกสะท้อนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ดูดิตอนนี้มีแต่สีชมพูเต็มไปหมด เจ้าสีชมพูที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห มันน่าชมจริงๆ เป็นดอกของต้นนางพญาเสือโคร่งกว่าสองแสนต้น
เฮ้ยใครไปนั่งนับอะ สองแสน เอาแต่เอาจริงเขาบอกว่าประมาณนั้นสองแสนต้น ประมาณประมาณ
โอ้โหแล้วอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ไร่
งดงามจริงเอ้าไปถามคุณพี่นิยมกุลาชัยประธานกลุ่ม
รถบริการท่องเที่ยวภูลมโลก็เล่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยดอก
นางพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยนั้นบานไปแล้วรอบนึงนะ
แต่ด้วยความที่ว่าปีนี้มันมีอากาศที่เย็นลงไปอีก
คือพูดง่ายหนาวสองรอบแบบนี้ทำให้สากุระเมืองไทยเนี่ย
บานอีกครั้งหนึ่งไงโดยเฉพาะ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงามบน ภูลมโลเนี่ยนะฮะ
แห่งนี้เนี่ยมากันไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เที่ยวคันรถอะ
มากันเยอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะทางชมรมเขามีมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวด เยอะ
รับรองว่ามาเที่ยวแล้วปลอดภัยอย่างแน่นอน คาดการณ์กันว่าเจ้าซากุระเมืองไทย
หรือว่าดอกนางพญาเสือโครงเนี่ยจะเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้
ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปกันอยู่ใครสนใจจะไปพักอ้างแรมที่นี่เขาก็มีแห่สตอม
แห่ ฮะ โฮมสเตย์ บางคนอาจจะไม่ได้ยินขออีกที แฮสโตม ค่ะ เฮ้อ
โฮมสเตย์พอแล้วไปดีกว่า ไว้คอยบริการนะครับ โดยสามารถติดต่อได้ที่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ชุมชนกกสะทอน เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองวันนี้ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย เอาละยังไงซะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวที่นี่นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วก็เป็นจุดที่คุณไปชมวิวแล้วจะติดอกติดใจ
ที่นี่เลยภูพระใหญ่คุณไปดูดิโอ้โห องค์พระพุทธรูปเต็มไปหมดเลยนะ
สวยงามมากเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
หรือว่าใครยังไม่ได้ไปไหนมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนไปเที่ยว